ส่วนกีฬานะครับน่าสนใจของผลนักกีฬาไทยนะครับ
ลงแข่งขันในต่างแดนที่ไม่ใช่เอเชียนเกมนั่นก็คือกอล์ฟครับ
โรเมเอเรียจุธานุการมือสองโลกชาวไทยที่นำร่วมวันแรกครับรอบนี้
เก็บได้สองอันเดอร์สกอร์รวมสิบอันเดอร์หล่นมาอยู่อันดับสี่ร่วม
ส่วนผู้นำครับหลังจากจบรอบนี้เป็นของเอมี่หยางครับ
โปรเกาหลีใต้ที่เก็บ เจ็ด อันเดอร์ สกอร์รวมนะครับ สิบสาม อันเดอร์
แล้วก็นำหน้าบลุ๊กเอ็มแฮนเดอร์ซันนะครับ
แล้วก็ทางแอนเจลยินโปรจากสหรัฐที่รั้งอันดับสองร่วมเพียงแค่สโตรกเดียวครับ
คู่เอกเสาร์นี้ครับสาธิกาดงป้องกันแชมป์หกสิบห้ากิโลกรัมนะครับ
เจอกับนักมวยญี่ปุ่นครับมาซาชิฮิราโนนะครับสี่โมงเย็น
ห้ามพลาดนะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ